ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะกรณีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจิตอาสา
แล้วก็ลูกบ้านไปช่วยกันเก็บผักตบชาวาออกจากฝ่ายน้ำ
ทีนี้พลัดตกลงไปในน้ำแล้วก็ถูกกระแสน้ำพลัดออกไป
หากันอยู่สองวันค่ะยังไม่เจอตัว
ท้ายที่สุดเจอแล้วนะคะแต่เจอในสภาพที่เป็นศพแล้ว
ลอยติดกองผักตบชาวาตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งราย
ที่เป็นชาวบ้านยังศูนย์หายอยู่นะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยนางกูลจันตคำก็มีการจุดทูบ
ขอพระแม่ธรณีขอเจ้าที่เจ้าทางให้พบร่างของลูกชาย
ที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดก็คือ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประจวบเทพปินตา
พลัดจมหายไปที่ฝ่ายน้ำล้นแม่ตุ๋ย
แล้วอีกคนนึงเนี่ยก็คือชาวบ้านคือนายอนันต์แก้วมณีวันนะคะ
ซึ่งชาวบ้านเขาก็กำลังช่วยกันเอากอผักตบชาวาออกมาจากหน้าฝ่าย
แต่จังหวะนั้นที่มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมีชาวบ้านเขาไปช่วยด้วย
ปรากฏว่าทั้งสองคนพลัดตกลงไปในน้ำ
แล้วก็จมหายไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
คือชาวบ้านบอกแบบนี้ตอนที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านอีกคนนึง

มันต้องใช้วิธีแบบนี้คุณขึ้นขยมกอผักตบชาวา
เพราะว่ากอมันติดกันเป็นก้อนใหญ่ก็ต้องขึ้นไปขยมก่อน
แต่พอขยมไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะครับ
เสียหลักพลัดตกน้ำลงไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้พอถูกกระแสน้ำพลัดไป

เมื่อเช้านี้ค่ะมีคนพบศพลอยขึ้นมา
ติดกับกอผักตบชาวาห่างจากท้ายฝ่ายสักสิบเมตร
ทีนี้กู้ภัยก็เลยเอาเรือลงไปเอาร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมา
ปรากฏว่าเป็นร่างของนายประจวบ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดนะคะที่จมน้ำหายไป
โอ้โหตอนที่ลูกสาวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ญาติญาติมาดูศพนี่ร้องห่มร้องไห้เลยนะคะ
ส่วนชาวบ้านอีกคนนึงที่ยังศูนย์หายอยู่
ก็คือนายอนันต์แก้วมณีวันนะคะ
วันนี้กู้ภัยก็ออกค้นหาอีกครั้งหนึ่ง
จะไปเน้นบริเวณกอผักตบชาวาแล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ
ถือว่าวันนี้เป็นการค้นหาวันที่สามแล้วนะคะ
ซึ่งการค้นหานายอนันต์คือวันแรกที่นายอนันต์จมน้ำจมท่าไปนะคุณ
ปรากฏร่างของนายอนันต์ไปโผล่อยู่อีกฝากหนึ่ง
เหมือนตะเกียกตะกายอยากขึ้นจากน้ำและแป๊บหนึ่งจมลงไปอีกนะครับ
แล้วก็ไปติดตรงต่อหม้อสะพานแล้วก็ตอนนี้หายไปอีกแล้วนะฮะ
ก็ทางด้านของผู้ค้นหาเนี่ยก็คาดว่าร่างของนายอนันต์เนี่ย
น่าจะถูกเศษสวะทับอยู่ในน้ำ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ประดมเครื่องจักรอุปกรณ์ในการจัดการเศษสวะกลางน้ำก่อน
เพื่อที่จะค้นหาร่างของนายอนันต์
แล้วก็ก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับแม่ของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ก็เล่าให้ฟังนะบอกว่ามีลูกชายคนเดียวเป็นเสาหลักของครอบครัว
ลูกชายเป็นคนดีเป็นจิตอาสาช่วยเหลือชุมชนมาตลอดเลย
แล้วตัวลูกชายหรือว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะมีลูก
ซึ่งเป็นลูกสาวฝาแฝดอายุ สิบแปด ปีที่ต้องดูแล
ผู้พี่ก็ป่วยเป็นเนื้องอกในมดลูก
ติดเชื้อลามขึ้นสมองรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
เดือนกว่าแล้วก็หมดตังค์ไปเกือบสองล้านนะคะคุณผู้ชม
ที่ผ่านมาตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเอารถเอาที่ดิน
เอาบ้านไปจำนองเพื่อเอาเงินมารักษาลูกสาวแฝดผู้พี่
แม้ว่าอาการจะดีขึ้นเนี่ยนะคะแต่ก็ยังต้องไปโรงพยาบาลแบบต่อเนื่อง
แล้วตอนนี้พอมารู้ข่าวว่าลูกชายที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เสียชีวิตแล้ว ก็ขาดเสาหลักอะค่ะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
กับชีวิตหลังจากนี้หนี้สินที่มีอยู่จะทำยังไง
ตัวคุณแม่เองก็อายุเยอะแล้วตอนนี้กลัวห่วงอนาคตของหลาน
ที่ยังเรียนหนังสืออยู่ก็อยากให้ผู้ใจบุญมาช่วยเหลือนะคะ
ทีนี้เราเล่าข่าวมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชม
หน้าจอเราขึ้นบัญชีธนาคารกสิกรไทยให้นะคะ
ใครอยากที่จะช่วยเหลือลูกสาวฝาแฝดของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็สามารถที่จะโอนเงินช่วยเหลือได้เลย
เนี่ยค่ะแคปหน้าจอของเราตอนนี้เอาไว้ได้เลยนะคะ
ใครพอมีกำลังทรัพย์ช่วยได้ก็ช่วยเหลือกันนะคะ